ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ได้อัปเดตนะคะการช่วยเหลือครอบครัวของพี่โอวรุษ
ว่าทั้งตัวของพี่ตั้มแล้วก็พี่นีโนเมธานีได้มอบเงินที่ทุกคนร่วมกันทำบุญผ่านบัญชีที่ทั้งคู่
ได้รวบรวมเป็นจำนวนสองล้านบาทมอบให้กับพ่อแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยหลังจากนี้ค่ะก็เตรียมทำบุญครบรอบห้าสิบวันให้กับพี่โอวรุษ
โดยมีกำหนดพระราชทานเพลิงศพในวันที่
และของน้องทุกคนเนี่ย รวบรวมได้ประมาณสองล้านบาท
แล้วก็งานร้อยวันนี่คือวันที่ยี่สิบสามธันวา

และเจ้าตัวก็ได้ถือโอกาสนี้นะคะประกาศลาวงการบันเทิงแบบถาวรเลยคุณ
ซึ่งสาเหตุหลักก็เป็นเพราะว่าเบื่อการใช้ชีวิตในเมืองหลวง
คือพี่เขาบอกว่าเต็มอิ่มแล้วกับชีวิตแบบนี้นะคะ
อยากจะกลับไปสารต่อกับโปรเจกต์ต่างที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างเต็มที่
พร้อมกับปฏิเสธว่าไม่ใช่การสร้างกระแสโปรโมทคอนเสิร์ต
แต่เป็นจังหวะพอดิบพอดีที่จะขึ้นเวทีใหญ่เป็นการทิ้งทวนค่ะ

ภาระการงานที่เชียงใหม่มันค่อนข้างเยอะมาก
จริงพี่ก็ไม่ใช่คนสำคัญของวงการอยู่แล้วณตอนนี้
ปีแล้วครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนอะ
ใจหายไหมคือคือไม่นะครับเพราะว่า
มันไม่ได้มีส่วนร่วมตรงนี้มานานมากแล้วยังไงคือแบบ
จริงคือไม่มีเหตุผลที่จะต้องอยู่
คือตอนนี้พี่ตั้มเองเขาก็ไปปักหลักอยู่ที่เชียงใหม่
มีธุรกงธุรกิจนะคะมีโปรเจกต์ต่างอยู่ที่เชียงใหม่
แล้วตอนนี้ก็มาแจมในคอนเสิร์ตนะคะ
ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตทิ้งท้ายทิ้งทวน
ก่อนที่จะอำลาวงการแบบท้าวรนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะนี่เสียงดีรุ่นใหญ่ผ่านไปมา